มาดูเรื่องของมหาภัยวันกันบ้าง

แล้วก็เมื่อวานเสาร์ที่สี่
ปรากฏว่าโอ้โหรีวิวของกินเยอะแล้ว

เมื่อวานรีวิวข้าวขาหมู
มียอดคนเข้าไปชมกว่า เก้าแสนห้าหมื่น คน
ไปชมบางส่วนของการไลฟ์แล้วกัน
รีวิวกินข้าวขาหมูกันสักหน่อยนะ
ใครช่วยใครช่วยแท็กพระอาจารย์สมปองมาดูหน่อยฮะ ใครช่วยแท็กเฟซพระอาจารย์สมปองมาดูหน่อย

กินข้าวขาหมูนะฮะ

พวกไม่กินข้าวเย็นคือพวกมีบาป

เดี๋ยวข้าวขาหมูใช่ไหมคะ

เออนะครับก็ยังคงทำสีหน้าอารุมเจาะ

ตั้งแต่พศสองท่านที่คุยกันนะนะรุมเจาะเนี่ยฮะ
ตามสไตล์เดิมสำหรับมหาภัยวันหรือทิศภัยวัน

ทำเราหิวไปด้วยนะฮะอาหารเย็นเขาเรียกว่า
มื้อที่สองในวันที่เป็นเพศคารวาสนะครับ
ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสามทุ่มยี่สิบ ยี่สิบนาทีเศษ
และมีผู้เขียนความคิดเห็นเกือบ หกหมื่น ข้อความนะฮะ
เรียกว่ายังคงได้รับความนิยมเหมือนตอนบวชเป็นพระยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ
แต่ที่แปลกตาหน่อยก็คือตอนนี้ทิศไพรวันมหาภัยวันเนี่ย
สามารถนั่งเคียงข้างถ่ายรูปกับผู้หญิงได้แล้ว
เหมือนดารานุ่มในวัยสามสิบต้นทั่วไปนะฮะ
ที่สำคัญตอนนี้ทิศไพรวัลฮอตประหลอดแตก
งานรีวิวสินค้าคุณ วิ่งเข้าหากันตุ้ม ๆหลายตัวแล้วนะ เออนะฮะ ครับ ค่ะ
แล้วก็ติดต่อมาไม่น่าจะน้อยกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เจ้าแล้วล่ะ
ที่ติดต่อขอให้มหาภัยวันรีวิว
แล้วก็แน่นอนเมื่อวานเราเห็นภาพนะของคุณธัญญาธัญเรศ
คุณอ้นศรีพันธ์แล้วก็พี่ดีเจเอกกี้เนี่ย
โพสต์คลิปที่ถ่ายกับทิศไพรวันพร้อมกับบอกว่านี่เป็นการร่วมงานกันครั้งแรก
แล้วก็ชวนมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์เครื่องดื่มของดาราทั้งสามคน
ชิ้นแรกเลย แล้วคุณดูสิ นี่พี่เอกกี้ก็แหมใช้แอปศีรษะโล้น ไปถ่ายเล่นกับมหาไพรวันเขานะฮะ ค่ะ
ไปดูกันฮะ
นะเราอะ เต็มที่กับทุกด้านเลยนะเราอะ สวยเนาะ
นี่ฮะสื่อออกมาก็เต็มที่เลยนะเรานะฮะแล้วก็ คุณเคยคิดภาพของใบหน้ามหาไพรวันที่มีคิ้วไหม
นี่ไง นี่ไงมีคิ้วแล้ว เออนะฮะ นั่นน่ะสิ แถมปากแดงให้ด้วย
นี่ครับเห็นมหาภัยวันสนุกสนานแบบนี้ พระพยอมท่านว่ายังไง
พระพยอมกรยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วมีคำเตือนฝากถึงอดีตพระประเรียนเก้าประโยค
อย่างมหาภัยวันบอกว่าศึกแล้วขอให้มองดูดีดีกว่าคารวาสที่ไม่ได้บวชเรียน
อย่าศึกแล้วไปกินเหล้าเมายานะครับ
ศึกแล้วขอให้แลดูดี ดีกว่าฆราวาสที่ไม่ได้บวช
และบวชเรียนระดับสูงนี่ต้องยิ่งแลดูดีเหนือชั้นเลย
ถ้าศึกแล้วไปกินเหล้าเมายานี่ อันเนี้ยเท่ากับทำให้ศาสนา
เหมือนไม่มีฤทธิเดช อานุภาพที่จะยกระดับคนให้ดีขึ้น
อกจากนี้พระพยอมท่านยังเตือนเรื่องผู้หญิงอีกนะ
ไม่อยากให้รีบมีอยากให้ครองโสดไปนาน
ให้รักษาภาพลักษณ์ของคนที่เคยบวชเรียนให้อยู่แบบดูดี
ส่วนที่ไปอยู่กับหมอปลานั้นนะครับพระพยอมท่านบอกว่า
ก็กลัวว่าสัมภเวษีจะเดือดร้อนซะแล้วงานนี้
คนที่เรียนได้ประเรียนเก้าประโยคถือว่ามีความรู้ความสามารถมาก
ทำประโยชน์ให้สังคมได้มหาศาลนะครับ
ผมเข้าไปดูในเฟสไพรวันวรรณบุตร
ล่าสุดก็เป็นภาพที่ถ่ายคู่กับคุณแม่

บอกว่าหนูได้กลับมาอยู่กับแม่แล้วนะ

แล้วก็ปลผมขอกราบขอบพระคุณ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นัดคลินิกพิเศษ
นอกเวลาราชการโรงพยาบาลจุฬาลงกร
ทำการผ่าตัดให้คุณแม่ของผมผ่านไปด้วยดีครับ
ขอบคุณมากแล้วมีคนเข้าไปให้กำลังใจ
ให้คุณแม่ของมหาภัยวันหายป่วยโดยเร็วนะครับ

ที่มหาภัยวันศึกออกมาด้วยเพื่อดูแลคุณแม่นะครับ